บายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่โดมมาตินนะคะ
ศิลปินร็อกรุ่นใหญ่ว่าตอนนี้เนี่ยเส้นทางสายดนตรีเป็นยังไงบ้างแล้ว
รวมไปถึงอาการป่วยที่มีข่าวออกมาว่าพี่โดมเนี่ยป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง
อาการตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ อยู่กับพี่โดมมาตินนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ ด้วย นะคะ ซึ่งพี่โดมโอ้โหปาฏิหาริย์มาก ถ้าใครติดตามข่าวนะคะ ก็ไม่สบายเป็น เนื้องอกที่สมอง โหตอนนั้นข่าวแบบโอ้โหสาหัสมากเลย ก่อนที่จะมาเล่าเรื่องสุขภาพเพื่อเป็นอุทาหรณ์เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ใช่ครับ ครับ
มาตินต้องนึกถึงเอ่อรถไฟดนตรี พี่ระ ยา เป็นไงคะผูกพันกับค่ายนี้มากไหมคะ ใช่ ฮะ ครับ
อยู่แปดเจ็ดปีแปดปีตีกลมๆมาครับสิบปี

ค่ะ อืม ถ้าเกิดสมัยนี้คืออินดี้ดีๆเลย
ค่ะแล้วจู่ๆหลายคนเฮ้ยพี่โดมมาตินหายไปไหนคะ

พวกพี่ก็เลยเริ่มถอยหลังกันมาดูว่าเราทำอะไรกันต่อดี
ค่ะ ก็มาทำธุรกิจส่วนตัวครับ
พี่โดมมาตินป่วยหนักมากตอนนั้นคือภาพที่เห็นตามข่าวคือนอนอยู่ในบนเตียง
แล้วคือแบบสรุปก้อนเนื้อมันเป็นมะเร็งไหมคะหรือว่า
ไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะครับบอกก่อนไม่ได้เป็นนะ
เพียงแต่ว่าช่วงนั้นนะทำงานหนักนิดนึงพักผ่อนน้อย อืม
อยู่ดีก็มีอาการน็อกขึ้นมาน็อกแล้วก็มีการชักเกร็ง
ใหญ่มาก ห้า เซน มันก็ไม่เชิงว่ากลัว
กลัวว่าเราจะกลับมาทำงานไม่ปกติ
ครับถ้าเกิดเรามีก้อนเนื้อซีกทางด้านขวาซีกซ้ายน่าจะอ่อนแรง
โดยธรรมชาติเลย ถ้าเกิดเราเป็นซ้ายขวาอ่อนแรงคือจะสลับกัน ค่ะ
คุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่อ่อนแรงใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำใจไว้นะ ค่ะ
แต่กายภาพได้พอผ่าตัดเสร็จกำมือ ได้แฮะ หมุนข้อเท้าดูได้ เออรู้สึก อื
ยังไงก็ยังให้กำลังใจกันอยู่ว่าพยายามดูแลตัวเอง
ควบคุมตามที่คุณหมอแนะนำนะฮะเดี๋ยวสักวันก็คงจะกลับมาเต็มร้อยนะ

ถามว่าสบายดีหรือเปล่าพี่โดมจะตอบว่าไงคะ?

คติประจำใจที่ทำให้ทำงาน
แล้วก็อยู่ในวงการได้ยาวขนาดนี้ค่ะพี่โดม
คือจริง ๆ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้บันเทิงไทยรัฐ

ตอนนี้ต้องเชื่อฟังคุณหมอแล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ
พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะอาจจะช่วยได้นะจ๊ะไป